อาการแปลกของหญิงสาวคนหนึ่ง
ในคืนจันทรุปราคา

ลักษณะของเธอนะคล้ายผีเข้าครับ
ร่างสั่นไปทั้งหมดทั้งตัวเลย

แถมตาเหลือกพูดจาด้วยน้ำเสียงประหลาด
แต่งานนี้ต้องเจอจอมขมังเวศ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
โอ้โหตอนแรกนะสิ่งที่สิงอยู่ในร่าง

นะฮะขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการตัวสั่นรุนแรงเหมือนถูกผีเข้าในคืนวันลอยกระทง
ระหว่างที่ผู้หญิงคนนี้มีอาการสั่นชักเกร็งกระตุก
ตาเหลือกพูดจาด้วยน้ำเสียงประหลาด
พูดไม่เป็นคำนะควบคุมร่างกายไม่ได้
ได้แต่แล้วก็สั่นไปหมดเนี่ยนะฮะ
ผู้ชายสามคนเข้ามาช่วยจับตัวเธอไว้
และผู้ชายใส่หมวกก็ถอดสร้อยพระที่คล้องคอออกมา
จ่อหน้าเธอเอาไว้นี่เอามาขู่ก่อนจะพูดว่า
บอกให้มึงไปอย่าทำอะไรเจ้าของร่าง

แล้วก็เหมือนจะเอาสร้อยมาคล้องคอที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ
แต่สุดท้ายยังไม่ทันเอาสร้อยไปคล้องคอ
เพราะสามารถเจรจากับผีได้คุณ
หนุ่มไล่ผีนะใช้เสียงดุดันไปอย่าทำร้ายร่างเขา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทำบุญไปให้นะครับ
สักพักหนึ่งผีจันทรุปราคา

จันทรุปราคาก็ออกจากร่างเธอไปได้โดยดีนะครับ
เรื่องนี้หมอก๊อฟนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล
เข้านะถ้าในทางการแพทย์เรียกว่าเป็นอาการบุคลิกภาพแปรปรวน
หลายคนอาจจะเรียกว่าอุปทานหมู่ก็ได้นะครับ
มักจะเกิดกับคนที่จิตใจอ่อนไหวมีปัญหา
แล้วระบายออกมาไม่เป็นไม่มีที่พึ่งทางใจ
พอเจอความเครียดความกดดันหนักเข้านะ
บวกกับความอ่อนไหวความเศร้าเข้าไป

ก็จะเปลี่ยนบุคลิกเป็นอีกคนหนึ่ง

บางทีเป็นสิ่งมีชีวิตแบบอื่นไปเลยคุณ
เพื่อจะลดปัญหาความขุ่นเคืองในจิตใจของตนเองนะครับ
หมอก๊อฟบอกว่าภาวะนี้ในทางการแพทย์บอกว่า

ด้วยการใช้จิตบำบัดกับพฤติกรรมบำบัด

แล้วก็ต้องให้มีคนรอบข้างรู้เข้าใจ
แล้วก็มีการพูดคุยกับผู้ป่วยนะครับ

ต้องตรวจดูนะครับว่าเธอป่วยจริงหรือว่าแกล้งป่วย
กรณีที่แกล้งป่วยคืออาจจะเรียกร้องความสนใจ
เพื่อให้คนมาตอบสนองกับความต้องการบางอย่าง
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนที่เก็บกฎ

กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นคนที่ป่วยจริงๆนะครับ
เป็นโรคชักจริงมีปัญหาทางคลื่นสมองจริง

ดูว่ามีการผิดปกติของกล้ามเนื้อหรือเปล่า

แต่ที่สำคัญครับก็คืออยากจะให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ
ว่าเป็นอาการทางกายหรืออาการทางจิตนะครับ

อาจจะเกิดผลเสียต่อผู้ป่วยรายนี้ก็ได้นะครับ

ติดต่อสาวในคลิปที่ตัวสั่นอะไรเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเธอปิดเครื่องไปแล้วนะครับ
ซึ่งหากน้องในคลิปอยากจะอัปเดตอาการ
หรือว่าครอบครัวอยากจะอัปเดตอาการนะครับ
ว่าน้องมีอาการอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้

ก็สามารถที่จะติดต่อกับข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราได้นะครับ